คุณพ่อนะพาคุณลูกไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขากลับบ้านโอ้โหลูกเล่นอะไรเนี่ย
ลูกทักพ่อบอกพ่อพ่อพ่อมีมีมีผีตามเรามาด้วยอะพ่อ
เขามาตาม หนู อะ พ่อทำไม เขามาตาม หนู อะ เนี่ยคนอะ อยู่ที่ข้างหลัง ใครใครหลุด ไอตัวเล็กอะถึงจะเหนื่อยไง ปกติมันจะตื่นแค่ ตื่นไง ใครมาตามหนูอะ ไหนอะ พ่อจะอุทิศส่วนบุญ
กุศลลูกจะสวดมนต์ถ้าเขาไม่ลง
ไปหน้าหันมองใครลูก ลงไปยัง ลงไปยัง คน
จิตาริสังโฆสังฆานุภาเว

สัพธัมมานุภา ก็ตามอีกแล้วอะ
ตามของคนมา ตามมาอีกแล้ว

เหรอคะเนี่ย ลูกเห็นอย่างนั้น แต่พ่อ
บอกพ่อไม่เห็นนะ เรื่องราวเนี่ยนะฮะคลิปนี้เนี่ย ค่ะ
คนเป็นพ่อเขานำมาโพสต์ลงในติ๊กต๊อก
แล้วบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นวิญญาณมันตามมาไง
นั่งกระบะท้ายเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่ากำลังขับรถกลับบ้าน
เส้นทางผ่านวัดตองปุจังหวัดลบบุรี
ในวันอาทิตย์ที่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาช่วงสักหกโมงเย็น
ลูกสาวทัก มีคนตามมาพ่อนั่ง อยู่หลังรถอะพ่อ อืม อา
พ่อก็มองกระจกไม่เห็นมีใครเลยลูก
ลูกก็บอกยังมาอยู่แล้วพ่อ ยังไม่ไปไหนเลยพ่อ เออ
โอ้กลับมาได้สักประมาณห้าร้อยเมตร รู้เหลืองรู้เหลือง ค่ะ เออ
เริ่มสวดมนต์แล้วดิ เริ่มสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตา ค่ะ
ขับไปอีกขับไปเรื่อยผ่านริมคลองมา
ระหว่างนั้นก็สวดคาถาชินบัญชร อ่า
กะว่าให้ผีตะเลิศเปิดเปิงอยู่บนรถไม่ได้ ค่ะ

ยังไงคะ เออ ค่ะ ลูกบอกพ่อพ่อ พ่อ มาอีกสอง
ว้ายนอกจากผีจะไม่หนี
ยังมาเพิ่มอีก โอ้โห มันจะไปตามเพื่อนมันมาอีก
มีเปิดไฟกระพริบใส่ด้วยมีอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเห็นบางจังหวะ
มีรถที่ขับสวนมาเปิดไฟกระพริบใส่อะ
ไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นนะ รู้เกี่ยวอะไรกันไหม
อีกสักพักคุณพ่อบอกงั้นต้องเจอคาถาบทนี้
คาถามหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดู
โอ้อันนี้ก็เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์นะ
จัดไปท่องไปสักได้สิบกิโลเมตร

ทนทนทนทานนานมากเลยค่ะ
พ่อลูกบอกพ่อยังอยู่เลยพ่อ โอ้ยทำไง
สุดท้ายพ่อบอกงั้นต้องเจอบทนี้
บทไหน แผ่เมตตาอธิษฐานภาวนาจิตให้ผีรับผลบุญ
ค่ะ ยังไง? เฮ้ยทำเล่น
สวดบทนี้จบได้กลิ่นทูบแว๊บผ่านจมูก
แล้วแล้วผีก็ไปครับ

อ้าวแต่บางทีเด็กก็มีจินตนาการที่ไม่เหมือนผู้ใหญ่

ที่ลูกทักว่าเจอผีจุดแรก จะ ไปกราบไหว้ขอโชคแล้วจะไปแก้บนด้วยอ๋อเอางั้นก็รอ ลุ้นกันดู
ถือว่าเป็นโอกาสที่จะได้ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลนั่นแหละนะคะ